พี่ออย เก็บผมหมดหรือเปล่าเนี่ย จ๋า

ผมบอกได้เลยนะครับให้ผมถือกล้องเนี่ย
มันเหมือนซูมเข้าไปในหน้าคุณ

เดี๋ยวผมไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยว

จะมี หลายคนที่มีผลต่อเกม
อย่างเช่นกองเชียร์ นะฮะ โค้ช ครับผม

เพราะว่าตอนนี้แขนผมเด้งเหมือน

ไม่ใช่ นัก ไม่ใช่ เอาไป

บุคคลที่ผมจะพูดถึงตรงนี้คือใคร
โค้ช และผู้จัดการทีม รู้ไหมว่าเวลาเขาวางแผนต่างๆ โค้ชเหรอ โอ้เป็น
ซึ่งจะทำให้ทีมชนะได้เนี่ยเขามีอารมณ์มีfeeling อย่า งนี้ไหม
บ้าง
อารมณ์นั้นเลยสามท่านนะครับจะมีลีลาเป็นยังไงนะครับกับ

ช่วงป่วนสนามในวันนี้
เราจะพาทุกคนไปดูลีลาของผู้ชี้เป็นชี้ตาย
และชี้ทางสว่างให้กับลูกทีม
อย่างโค้ชทีมฟุตซอลกันครับ
ไปดูกันว่าแต่ละคนจะจัดหนักจัดเต็มกันขนาดไหน

วาไรตี้กันสุดๆ

และตรึงใจพวกเราสุดๆ

โค้ชอุดมจากทีมการท่าเรือ
ผู้จัดการทีมรังสรรค์จากทีมบางกอกซิตี้
และโค้ชภัยทูลจากทีมราชนาวี
ไปดูกันว่าลีลาและอารมณ์ของแต่ละคนจะพลุ่งพล่านกันขนาดไหน
บ้างก็มีอารมณ์
บ้างก็สวมวิญญาณพี่วับ
โหใจเย็นๆนะครับพี่ครับ
แต่บางทีเขาก็มีสับสนกันบ้างเหมือนกันนะ
สับสนไม่พอมีเล่นเซิร์ฟกันกลางสนามอีกด้วยโอ้โห
ลีลาแต่ละคนเรียกว่าเด็ดสระตีพระรามสี่ชิดซ้ายกันเลยล่ะครับ
แต่อย่าโกรธกันนะแค่อำกันเล่นๆนะจ๊ะ
ไม่ธรรมดา เคนขึ้นหน่อยเคนขึ้นเคนขึ้น ได้แค่นี้ ได้แค่นี้พอ น่ารักน่า

แล้วผมติดใจอยู่คนหนึ่ง พี่ผู้จัดการทีมคุณรังสรรค์น่ะ ครับ
เพี้ยตรงนั้นเนี่ยผมเขาไม่ได้ไปทำอะไรนะคุณ
เจ็บแทนเลยอะคือคือตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีพวกเอ่อเขาเรียกว่าแมลงหรืออาจจะเป็นยุงก็ได้
คุณรังสรรค์อาจจะแบบเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นไข้เลือดออก
คือ อาจจะ ดูแลดูแลเป็นห่วงลูกทีมเป็นห่วง
ใช่แต่ตอนนี้ไอ้นั่นสมองเสื่อมไปแล้ว เอามาล้อกันเล่น อาจจะเป็นการหยอกล้อ

พี่มีความรู้สึกนะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงดูดูฟุตดูกีฬาแล้วกัน

หญิง แล้วอะไรนึกออกไหม

ผมบอก เลยไม่จริงไม่จริงเขาดูเพราะว่าผู้ชายหล่อ คุณรู้ไหมฮะเดี๋ยวนี้ผู้ชายหล่อเขากินอะไร นะฮะก็ เลยมาดูกีฬากัน มากขึ้น จริงเหรอ อะไรคะ

กินกันเอง ก็เลยต้องหันมาดูกีฬาใช่ไหม เพื่อ
พื่อจะดึงดูดดึงดูดให้กลับมาชอบผู้หญิง
ไป ฟังความคิดเห็นคนอื่นกันดีกว่าว่าทำไมเขาถึงชอบดูกีฬากันค่ะ เขาจะกินอะไรเหรอครับ

คือต้องบอกว่าชอบดูกีฬาฟุตบอลแต่ได้ดูนักฟุตบอลเป็นของแถม
กีฬาฟุตบอลเนี่ยนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนักฟุตบอลทุกคนเนี่ยจะต้องแบบว่ามีความแข็งแรง
เรื่องของแบบว่าร่างกายเรื่องของบอดี้เรื่องของแบบอะไรต่างความสามัคคี
คือมันดูแล้วมันก็เอออินดีเนอะอืม

แต่ว่าถ้าเกิดว่านักฟุตบอลหน้าตาดีอย่างนี้มันก็
เป็นแรงดึงดูดให้เราแบบได้ดูกีฬาฟุตบอล
นี่แต่ชอบดูฟุตบอลมากกว่านะ
มันเป็นเกมที่สนุกมันมันมีมันมีการทำงานกันเป็นทีม
มันมีการต่อบอลที่ลื่นไหลสวยงามอะไรอย่างนี้
สำหรับทีมที่เขาต่อบอลกันสวยๆนะแล้วก็ส่วนเรื่องของเขาเรียกว่านักกีฬาฟุตบอลเนี่ย
เป็น option เสริมแล้วกันถ้าเกิดคนไหนแบบว่าหน้าตาดีแล้วก็อ๋อ
กิ้วก้าวดูเป็นชื่นหูชื่นตาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอย่างคุณชอบชอบดูกีฬาอะไร
พี่หอย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกล้องอาจจะไม่เห็น วอลเลย์บอลชายหาดใช่ไหม
มีถามผมแล้วเลียปากด้วย เอ่อ
ชอบดูวอลเลย์บอลหญิง อ้าวโอ้โหสวยรูปร่างดีหุ่นดี เพราะ
อ๋อชอบเสียง เหมือนเหมือนเขาปลดทุกข์ยังไง
แต่เสียงมันดูมีเสน่ห์อะแต่ฟังฟังผู้ชายก็มีเสน่ห์

ข้อสองเขาบอกว่านักฟุตบอลเนี่ยมันจะต้อง

อึดท่าเนี้ยฟันกระแทกหน้า

ทำไมคุณต้อง ความอื่นมันอยู่ตรงไหนอะ มันดีตรงไหน ต้องอิน

สิบนาที อึดว่างั้น ต่อไป

อีกหนึ่งอย่างผู้หญิงเนี่ยเขาผู้หญิงนี่ชอบเสพความดราม่า

มันสามารถมีอารมณ์ร่วมไปด้วยได้

เดี๋ยวเกิดจะดราม่ายิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บอย่างนี้
พี่น้ำตาพี่จะหมดต่อมน้ำตาอยู่แล้ว

เสียมาหลายปีแล้วน้ำตา ชิน

พอนักฟุตบอลน่ะชุดสวย
พอใส่ชุดแล้วก็ดูดีอะ

เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของแฟชั่นสำคัญ
สังเกตไหมว่าทีมหลาย ๆ ทีม
เสื้อที่ถูกออกแบบมาหลายแบรนด์เนี่ยจะรัดรูป
ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยตอนนี้

นี่ฮะ เห็นบอลไม่ได้เลยนะเราเนี่ยเห็นบอลไม่ได้เลยนะ เออ ไม่ได้เลย

แล้วแบบเป็นแบบยุควินเทจหน่อย
นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้
สาวเขาหันมาดูนักฟุตบอลกันมากขึ้น

ที่ทำให้ผมมีความ
หนูหล่อป่ะพี่จิ๊บไปไปทำภาพสโลว์ให้พี่ด้วย

ก็มาดูกีฬากันเยอะ แต่คราวนี้เราไปดูไอ้นั่นกันก่อนนะฮะ ครับ
เฮ้ยเขาเป็นไร หาเขาเลยปะ เมื่อกี้ยังฟิตอยู่เลย ไปเลย

ไปเล่นเกมกับพวกเราไปเลย

เดี๋ยวรู้ว่า เดี๋ยวไอ้เนี่ยจะเล่นอะไรกับผมครับ